เดินทางเข้ามาประเทศไทยกับสามีช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
และหลังจากนั้นต้นปีที่ผ่านมาญาติที่เยอรมันค่ะ
ติดต่อสถานทูตมาบอกว่าติดต่อไม่ได้เลย
นางชื่อนางมังกูธนะคะนางมังคุดหายไปไหน

สรุปแล้วสุดท้ายมาพบเป็นศพ
แล้วศพมีความผิดปกติเพราะว่าถูกยัดใส่ตู้ไม้
เอาไปทิ้งคลองหลังเทศบาลแสนศุกร์เนี่ยเป็นถังแบบนี้
เขาก็เลยว่าเป็นเหตุฆาตกรรมแน่นอน
เขาคิดว่าแบบนี้เนี่ยนะคะซึ่งก็พบแบบนี้
ขึ้นอืดตายอยู่ในกล่องไม้แบบนี้เนี่ยนะคะ

ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแถลง
สำหรับการจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของผู้หญิงคนนี้

เป็นการจับกลุ่มตามหมายจับคดีช่อกงก่อนนะ
บัตรเครดิตของประเทศเยอรมนี
อกจากนี้เป็นการจับกลุ่มตามหมายจับการซ่อนเร้นอำพางศพพันรยา
ด้วยการยัดศพใส่ตู้ไม้ทิ้งคลองบางปรุง
หลังสนามกีฬาเทศบาลเมืองแสนศุกร์ชนบุรี

โดยจับกลุ่มที่บ้านเช่าตำบลแสนศุกร์
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากตำรวจตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
เพราะว่าญาติติดต่อไม่ได้ตั้งแต่ช่วงต้นปี

พอมาตรวจสอบพบการเดินทางเข้าออกประเทศไทย
ก็มีหมายจับของเยอรมันนะคะในคดีช่อโกง
กระทำผิดลักษณะหลอกลวงผู้หญิงสูงอายุหลายครั้ง
แล้วก็มีหมายจับข้อหาช่อกงบัตรเครดิตสิบเจ็ดกระทง
รวมเป็นเงินประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาท
ก็เลยติดตามหาตัวแล้วก็มาจับกลุ่มได้ที่ห้องเช่า
พอเอามาสอบปากคำเขาให้การแบบนี้นะ

ดึกสิบสองมกราคมหก
เขาก็ได้ช่วยเอามานอนที่ห้องพัก
ห่อด้วยผ้าห่มแล้วก็ยัดทั้งหมดใส่ตู้
ตู้ไม้ใส่ของเนี่ยนะหลังจากนั้นลากตู้ไม้
ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหรือรถซาเล้ง
เอาทั้งหมดไปทิ้งคลองบางโปรง
หลังสนามกีฬาเทศบาลเมืองแสนศุกร์
เพราะอะไรเพราะว่ากลัวความผิดเขาอ้างแบบนั้นนะคะ
จากการฆาตกรรมหรือไม่นะคะช่วงนี้ตำรวจสอบปากคำอยู่
นอกจากนี้รอผลการชนสูตรพลิกศพ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป
คดีฆาตกรรมลักษณะนี้สิ่งที่จะตอบได้ดีที่สุด
คือผลการชนะสูตรพลิกศพว่าสรุปสุดท้ายแล้ว
อวัยวะภายในของผู้เสียชีวิตบอกอะไรได้บ้างค่ะ